คำตอบของภูมิกับโจ้เมื่อคืนนี้ที่มีการให้สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์
ก็ต้องบอกว่าก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลากหลายเลยทีเดียว
ถ้าไปดูในโลกออนไลน์เนี่ยเสียงส่วนใหญ่ก็จะสะท้อนออกมาในลักษณะที่ไม่มั่นใจ

จะพาคุณผู้ชมไปฟังมุมมองนะคะของศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณนะคะ
ซึ่งได้มีการยกคำพิพากษาสารดีกาเทียบกับคดีภูมิกับโจ้
โดยมองว่าการนำถุงดำคลุมหัวนั้นมีเจตนาฆ่านะคะ
ท่านกรรมาธิการและที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติได้ระบุถึงกรณีผู้กำกับโจ้
ซึ่งสร้างความสงสัยต่อความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
อาจารย์วิชาบอกว่าเกรงว่าอาจจะมีการช่วยเหลือกันเนื่องจากผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจ
และอยากขอใช้คำว่าอย่าปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือเพราะเป็นการเปิดโปรงกระบวนการทั้งหมดว่ามีการกระทำเป็นอย่างไร
อาจารย์วิชาบอกว่าระบุว่าถ้าลองย้อนไปดูคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ ห้าสาม
มีคำพิพากษาชัดเจนว่าการนำถุงคลุมหัวย่อมแสดงให้เห็นชัดเจนว่าผู้กระทำย่อมเล็งเห็นว่าผู้ถูกกระทำย่อมขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตได้
ก็วางหลักในคดีไว้ว่าจำเลยจึงมีเจตนาฆ่าซึ่งกรณีนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ
กระบวนการหลังจากนี้ต้องติดตามการทำงานของคณะกรรมการในการสืบสวนสอบสวน ส่วนตัวมองว่ามีความผิดปกติ
เนื่องจากการสอบสวนนั้นจะต้องดำเนินตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
ต้องอาศัยกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์และกระบวนการอื่นในการพิจารณาร่วมกัน
ว่ามีใครร่วมมือหรืออยู่เบื้องหลังและมีการทำแบบนี้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ซึ่งร่างพระราชบัญญัติสอบสวนคดีอาญาที่มีนายมีชัยรุชุพันธ์เป็นประธานได้ส่งเรื่องมาแล้ว
ตอนนี้อยู่ในชั้นการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี กระบวนการก็พยายามเร่งเพื่อเข้าสู่การพิจารณาของสภาโดยเร็วค่ะ
ความจริงว่ามีใครร่วมมือหรืออยู่เบื้องหลังอีก แล้วมีการทำแบบนี้เนี่ยอีกเท่าไหร่ ที่ที่คนต้องถูกทรมานแบบนี้
เพราะวิธีการอย่างนี้เขาเรียกว่าจารีตนครบาลเป็นวิธีการที่ล้าสมัย
รัชกาลที่ห้าท่านทรงต้องการที่จะให้เลิก กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์เป็นผู้ที่บุกเบิกในเรื่องนี้ว่า จะต้องดำเนินการ ตามแนวทางสากลตามแนวทางสมัยใหม่คือการสอบสวน
ด้วยวิธีการที่ไม่ได้ใช้วิธีทรมานอีกต่อไปแล้วตอกเล็บบีบขมับอะไรไม่มีท่านท่านท่าน พูดมาเป็นร้อยปีแล้ว นะ
ขณะที่อีกด้านหนึ่ง ค่ะนายปรเมศวร์อินทร ชุมนุมผู้ ตรวจการ อัยการ บอกว่า มั่นใจ ค่ะคดี ผู้กำกับ โจ้นั้นไม่พลิกระบุว่าปมสำคัญอยู่ที่ ผลการ ชันสูตรค่ะ จะบอก ได้ถึงว่า จะ รับโทษประหาร หรือเปล่าหนึ่งใน พัน เท่านั้นเองมันไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งในร้อยด้วยซ้ำไปนะก็ฝากไว้แค่นั้น นะครับ คือตำรวจเขาก็มีดุลพินิจนะว่า ควรจะเล่นงานควร จะดูหรือไม่ดูเขาก็ควร
มองว่าเป็นการสอบสวนโดยมิชอบเจตนาฆ่าชัดเจนค่ะ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าไปยิงเขาห้านัดแล้วไม่ตาย ไปนอนโรงพยาบาล ข้อหาที่เขาตั้งพยายามฆ่าอีกสองวันตายนั่นก็คือข้อหาฆ่านะคะ
นี่คือเหตุเชื่อมโยงเหมือนกันค่ะเอาถุงไปคลุมหัวเขาแล้วขาดอากาศหายใจแล้วเสียชีวิตก็คือเจตนาชัดเจนส่วนคดียังไม่พลิกท่านบอกว่ารอคุณหมอพูดก่อนนะคะคดีที่เกิดจากการตายทำร้ายร่างกายสาระสำคัญไม่ใช่คลิปวิดีโอต้นทางคือรายงานการชนสูตรพลิกศพซึ่งแพทย์เป็นผู้ให้ความเห็นสาเหตุการตาย
คนตายโดยเจตนาโทษประหารอยู่แล้วนะคะพอบอกทำทารุณโหดร้ายฆ่าทารุณนั้นก็ประหารสถานเดียวค่ะส่วนทางด้านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยค่ะบอกว่าชุดจับกุมทั้งหมดหกนายมีความผิดเพราะหากมีจรรยาบรรณของตำรวจจริงต่อให้นายสั่งก็ต้องปฏิเสธเพราะคำสั่งนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายจะอ้างว่านายสั่งไม่ได้นะคะตำรวจมีหลักว่าต้องปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาแต่
คำสั่งนั้นต้องชอบด้วยกฎหมายด้วยนะคะ คือถ้าสั่งให้กระทำการโดยมิชอบด้วยกฎหมายลูกน้องไม่ทำตามก็ได้ เพราะเจ้านายสั่งให้ไปร่วมฆ่าหรือไปร่วมทำร้ายคนอื่นไม่ทำได้นะคะ แต่ตอนนั้นน่ะอาจจะเกรงใจผู้บังคับบัญชา
คำสั่งนี้ไม่ชอบไม่สามารถอ้างได้ค่ะ